ติดตามนะครับเรื่องของการกลับมาแข่งขันฟุตบอลไทยในช่วงเดือนกันยายน
ก็เริ่มมีการทำงานวางแผนร่างระเบียบกันอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเตะในรูปแบบใหม่นะครับ
ก็มีการประชุมสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลในวาระสำคัญ
ก็คือการพิจารณาระเบียบการแข่งขันแบบปิดครับ
ของการแข่งขันทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอล
ซึ่งหลังจากผ่านมติที่ประชุมสมาคม
ก็ได้เสนอระเบียบที่ร่างเอาไว้ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็จะนำเสนอให้กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

เพื่อขออนุญาตให้ใช้นะครับเป็นกฎกติกา

โดยสภากรรมการมีมติแต่งตั้งให้นายพาทิตสุภพงศ์

เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลหลังจากที่ก่อนหน้านี้
ก็รักษาการมาเนื่องจากว่านายกรวีปริศนานันทกุล

ก็ไปรับตำแหน่งรองประธานบริษัทไทยลีกนะครับ

ในตำแหน่งเลขาธิการตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปอย่างเป็นทางการครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงอาชีพ
เพื่อต่อยอดแล้วก็ยกระดับฟุตบอลหญิงไทยในอนาคต
วาระสำคัญก็คือการหาแนวทางการจัดการแข่งขัน
รวมถึงพูดคุยนะครับแนวทางว่า
โมสรใดที่มีความพร้อมยกระดับสู่การแข่งขันอาชีพบ้าง

สมาคมนะครับมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
แต่หลังจากที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านไป
ก็จะมีการหารือถึงรูปแบบการแข่งขันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับ